คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูค่ะ น้องคนนี้ได้อั่งเปามาไง ตรุษจีนใช่ไหม ครับอะฮะครับ
แล้วเอาเงินจากอังเปล่าน่ะไปทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไรฮะ ไม่ได้ไปซื้อของเล่นนะเอาไปซื้อทองให้แม่ค่ะ
อันนี้เอาให้ใครครับเนี่ย เอาให้แม่ครับ ตอนนี้พี่ชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ แม่ศูนย์จุดหกกรัม อันอันเดิมที่เอาไปให้แม่นี่ยังอยู่ไหมครับ หรือแม่เอาไปขายแล้ว อ๋อพี่หยอกพี่หยอกโอ้สุดยอดมากซื้อให้แม่เพิ่ม อยู่อยู่ครับ ได้เงินมาอีก เดี๋ยววันหลังจะ เดี๋ยวจะซื้อทีละวงทีละวงให้มันเต็มนิ้ว นี่คุณคุ้นคุ้นไหมอะน้องคนนี้ บางคนอะดูคลิปแล้วก็แบบเอ๊ะเอ๊ะ
กันอันนี้เป็นคลิปล่าสุดเลยนะที่ห้างทองพุทธศิลป์ช่างทองเสริมไทยคอมเพล็กซ์ที่มหาสารคามเนี่ยเอามาโพสต์ไว้น้องผู้ชายคนนี้ค่ะมาซื้อทองให้คุณแม่ได้เงินอั่งเปามาไงแล้วก็เลยมาซื้อทองให้รอบนี้นะน้องอะเอาเงินมาสอง
แล้วก็ซื้อแหวนทองไป ศูนย์จุดหก กรัม แล้วน้องบอกด้วยนะว่าเดี๋ยวผมจะมาซื้อให้ทีละวงทีละวงเนี่ยให้คุณแม่แบบเต็มนิ้วเลยครับ
ถ้าเกิดว่าใครจำน้องได้ขอดูภาพเก่าหน่อยได้ไหมคะ
ภาพเก่าน้องเคยเป็นข่าวมาแล้ว
น้อง เอาเงินมามาวางหน้าร้านแล้วซื้อทองอันนี้อันนี้อันนี้นี่ภาพเก่า

ใช่น้องซื้อทองตอนนั้นมีตังค์พันกว่าบาทไง

ซื้อเป็นของขวัญให้คุณแม่แล้วตอนนั้นน่ะตังทอนนะตังทอนเหลือก็ไปซื้อขนมฝากคุณพ่อ
นี่แหละค่ะคือน้องแทนคุณคุณผู้ชมอายุสิบเอ็ดปีอยู่ที่มหาสารคาม
ใครที่เห็นภาพแล้วก็แบบจำได้ก็บอกว่าอุ๊ยน้องเป็นเด็กกระตันยูนะ
รอบที่แล้วซื้อของขวัญให้คุณแม่รอบนี้ก็เอาเงินอ่างเปล่ามาซื้อแหวนให้กับคุณแม่อีก
คนเลยไปคอมเมนต์ไงสงสัยแม่จะได้ใส่แหวนสิบนิ้วสิบวงเลยมั้งเนี่ยแทนคุณลูก
น้องน่ารักมากนะคะ แล้วต่อไปเนี่ยเชื่อแหละว่าน้องเก็บค่าขนมได้ได้เงินมาก็คงมาซื้อแหวนอีกครับ
จริงแม่บอกว่าแม่ไม่ได้อยากที่จะได้แหวนได้เลยนะให้แทนคุณเป็นเด็กดีแค่นี้แม่ก็พอใจแล้ว
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณแม่ก็เก็บเป็นสมบัติให้น้องแทนคุณแล้วนะ นะครับ ใช่ค่ะ